คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

เราได้เห็นอาชีพใหม่เกิดขึ้นเยอะมากนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นอาชีพใหม่อาชีพนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ป้าจองโต๊ะในเพจชื่อนี้เลยป้าจองโต๊ะ

ใช่ค่ะเนื่องด้วยการไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนนะคะ
ดิฉันสมัยสาวก็เป็นสาวเปรี้ยวเที่ยวเทคพอจะรู้บ้าง

โอ้ยคุณภาคภูมิถ้าร้านดังนะ
ทางร้านบอกเลยว่าคุณต้องมาเอาโต๊ะหกโมงครึ่งนะทุ่มหนึ่งนะ

เหล้า คืออย่าว่าแต่ร้านที่เขาอ่าเป็นร้านเหล้าสถานบันเทิง
ยังต้องจองโต๊ะเลย เลยมีอาชีพนี้ค่ะป้าจองโต๊ะนี่นะคะ
เขามีการแชร์เอาไว้ในเพจที่ชื่อว่าป้าจองโต๊ะเลยรับจองโต๊ะร้านเหล้า
ค่าบริการวันธรรมดากับวันศุกร์เสาร์เนี่ยจะต่างกันครับนี่นะคะ
ขั้นตอนการจองเป็นแบบนี้ค่ะหนึ่งโอนเงินมัดจำไปก่อนนะครึ่งหนึ่ง
สองถึงร้านแล้วจะแจ้งจำนวนค่าเปิดเหล้าและโอนค่าเหล้า สามลูกค้ามารับโต๊ะแล้วจ่ายเงินที่เหลือ
แล้วก็ได้โต๊ะไปนี่ค่ะขั้นตอนเป็นแบบนี้นะคะแล้วทางเพจป้าจองโต๊ะบอกว่า
ถ้าจะใช้บริการเนี่ยนะให้แจ้งจำนวนมาแจ้งเวลา
บอกชื่อบอกเบอร์โทรศัพท์ นี่นะคะแล้วก็บอกเลยว่าทางเพจเนี่ยนะ ครับ
จะมีทีมงานซัพพอร์ตยี่สิบกว่าคน จองล่วงหน้าวันถึงสองวันนะ โอ้โห
หรือก่อนบ่ายโมงนะถ้าจองแล้วผิดพลาดไม่ได้โต๊ะ
ยินดีคืนเงิน แล้วก็ให้นำบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ตัวจริงมาเท่านั้น
ไม่อย่างนั้นไม่อนุญาตให้เข้าร้านแล้วคุณป้าที่ไปรับจ้างจองโต๊ะ
ก็คือคุณป้าจริงนะคะคือจะเป็นคนที่แบบอายุรุ่นคุณป้าค่ะ
ตามภาพของเพจแต่ว่าเพจเขาจะชื่อป้าป้าป้าป้าใช่มีป้าป้าจองโต๊ะนี่นี่
แล้วป้าจะไปนั่งอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะแล้วแล้วดูน่ารักอะคุณป้า
เขมมาสอนจะมาเมื่อไหร่ก็เรื่องของเขมมาสอน ป้าค่ะเขมมาสอนจะไปสักสี่ทุ่มนะป้านะ
ป้าไปรับโต๊ะให้หน่อย ป้านั่งรอถึงสี่ทุ่มนะ ป้านั่งรอให้ ป้าก็ นี่นี่วันนี้ป้านั่ง
รักมากแล้วประเด็นคือ ป้าป้าเหล่านี้บอกว่ารายได้ดีมากนะคะอืม
รายได้ดีจริงแล้วป้าป้าเขาก็เป็นชุมชนเป็นกลุ่มกันนะคะครับ
เขาบอกว่ามันก็มีรายได้แบ่งเบาภาระของครอบครัวแล้วมันก็เป็นอาชีพสุจริต
หน้าทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปดูการทำงานของป้าป้านะคะ
ป้าเหล่านี้เป็นชาวบ้านในชุมชนวัดสามพระยาค่ะนี่ไง
นี่ค่ะทุกวันก็จะปั่นจักรยานออกจากบ้านตั้งแต่สี่โมงเย็นครับ
ไปนั่งรอหน้าร้านค่ะ ใช่ก็คุณผู้ชมดูนะ ไปจองโต๊ะ
ร้านเขาก็จะแบบวัยรุ่นเนาะป้าขี่จักรยานมาตั้งแต่สี่โมง
ร้านนี้เขาร้านดังใช่ไหมใช่เริ่มจองตั้งแต่ห้าโมง
พอถึงหน้าร้านปุ๊บมีเก้าอี้ นั่งรอต่อคิว นี่ ครับ
ห้าโมงเย็นเปิดแล้วให้ลงทะเบียนอืมพวกป้าป้าก็จะมีการวัดอุณหภูมิ
สแกนแอปพลิเคชันต่างของทางภาครัฐล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล
ยื่นบัตรประชาชนให้กับเจ้าหน้าที่ของร้านเหล้าพอเสร็จขั้นตอนเข้าไปนั่งในร้านเลยค่ะ
จองโต๊ะ ไปจองโต๊ะให้เลยค่ะ ลูกค้าอยากกินอะไรคะโทรมา
เดี๋ยวป้าป้าสั่งรอเอาไว้ ให้คือถ้าหนูหนูมาถึงเนี่ยโอ้โ ห
ก็ต้องมีการชำระเงิน ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูว่าป้ามาถึงแล้วนะ
ครับ ป้าเปิดเหล้าให้แล้วนะ ป้าสั่งอาหารให้แล้วนะ เออ
ต้องชำระเงินตามขั้นตอนส่วนหนึ่งก่อนไงคะอืม
พอวัยรุ่นไปถึงปุ๊บอะชำระเงินที่เหลือป้าก็กลับวัยรุ่นก็สนุกกันต่อ
ครับแบบนี้ค่ะคุณป้าสุธาทิพย์อายุหกสิบแปดปี
ก็เป็นหนึ่งในที่รับจองโต๊ะอะนะคะคุณป้าบอกว่าโอ้แฮปปี้
มีความสุขมากอาชีพนี้รายได้สูงนะคะปกติเนี่ยนะคะ
ก็จะทำอาชีพในการห่อข้าวต้มน้ำวุ้นได้รับค่าจ้างเนี่ยค่ะ
พันชิ้นเจ็ดสิบบาทแต่พอมารับจ้างจองโต๊ะ
ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทเฉลี่ยทำงานได้วันละ สองถึงสาม ชั่วโมง
คิดเป็นเงินวันละสองร้อยถึงสามร้อยบาทเลยนะคะครับ
คุณป้าบอกว่าไม่เหนื่อยหรอกสบายก็แค่ไปนั่งรอในร้านเหล้า
นั่งรอเฉลี่ยเนี่ยกว่าวัยรุ่นก็จะมาเที่ยวกันเนี่ย อืม
รอแบบนานสุดนะก็ประมาณสามชั่วโมงก็ไม่ต้องทำอะไร
ก็แค่ไปเร็วหน่อยไปนั่งรอลักษณะประมาณนี้
แล้วประเด็นคือคุณป้าบอกว่ามันแฮปปี้ตรงนี้
ก็ได้ไปคุยกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันที่ไปรับจ้างจองโต๊ะเหมือนกัน
นี่ไงนี่เห็นไหม ใช่ก็จะไปเจอกันน่ะร้านนั่งคุยกันสังสรรค์
จุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กก็ว่ากัน ไป มีความ สุขมากคุณป้าบอกค่ะ
เขาก็มากันก่อนแล้วจนคนเขาขาดแฟนเขาเพจเขาเยอะ
ลูกค้าเขาไม่พอเขาก็ถามป้ามาไหมเอาป้าก็เลยมาเขาก็จัดให้ป้านั่ง
ป้าก็นั่งไปก่อนยังไม่รู้เรื่องแล้วก็โดนกาดแซวป้าใส่ผ้าถุงมาเลยเหรอ
เปิดกระเป๋าหน่อยโอ้มีแต่ยา ไม่อายกาดก็น่ารัก
มาจนแกรู้หมดแล้วมาทีแรกดุอะป้าก็กลัวเนอะ
บัตร มือเจลสแกนโอ้โหเราก็ทำไม่ทันเลยอะไหนหมอชนะอีก
โอ้โห เราไม่ทันเราแก่แล้วก็ช้านะตอนหลังคล่องแล้วรู้แล้ว
ลองปุ๊บบัตรปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้หมดเลยมือให้เขาแบร์มือล้าง
วัด อันนี้เราก็จะปึ๊บเข้าโต๊ะ มันไม่แดดร้อน มันสบาย มันง่าย
เพราะตอนมืดเนี่ยป้าก็ยังไม่นอนป้าได้ตังค์ยานพานะก็ไม่เสีย
เขาให้ป้าสามร้อยก็เหลือสามร้อยเต็มเต็มนี่ค่ะครับคุณป้าบอกว่าก็ใส่ผ้าถุงไปเลย
ไปจองโต๊ะร้านเหล้าเนี่ยกาดก็น่ารักกาดก็อนุญาตให้คุณป้าเข้าไป
ก็คือทางร้านเขาก็ได้ลูกค้าไง ใช่ไหม เขาก็ ใช่แล้วเขาก็รู้ว่าก็เป็นอาชีพป้าจองโต๊ะแบบเนี้ย
ค่ะคุณป้ารัดดาวันอายุห้าสิบเจ็ดค่ะบอกว่าเดิมเนี่ยนะคะทำอาชีพขายเหรียญ
แล้วก็พอเข้าสู่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็รายได้ซบเซานะคะ
หันมาทำอาชีพเป็นป้าจองโต๊ะเนี่ยค่ะรายได้เฉลี่ยวันละสองสามร้อยเหมือนกัน
บอกว่าคิดไม่ผิดจริงจริงที่เลือกทำอาชีพนี้นะคะแอดมินเพจก็ลูกหลานคนในชุมชนนั่นแหละ
ชวนให้มาทำงานรับจองโต๊ะกันดีกว่าแต่ละวันแอดมินก็ติดต่อให้คุณป้า
มาคอยทำงานเนี่ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนในชุมชนมารับจ้างจองโต๊ะแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ
ไม่ต้องลงทุนแล้วได้เงินแล้วได้นั่งห้องแอร์แล้วมีเพลงฟังโหดีจะตาย
ทุกวันนี้ถ้าลงทุนเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปสู้กับใครเพราะว่าของจะขายได้ไหม
ต้องหาทุนหาอะไรใช่ไหมแต่นี่เนี่ยแค่เขาเรียกกึ๊บหนึ่งมีแรงขี่จักรยานมานั่งโต๊ะ
พอเข้าไปนั่งนี่เย็นสบายแบบเย็นจนบางทีต้องเอาไว้เนี่ย
ผ้าคุมมาคุมเพราะมันหนาวต้องมีบัตรประชาชน
คือมีบางคนมาจองเรียบร้อยแล้ว
พอเขาเรียกเข้าร้านลืมบัตรประชาชนก็คือเสียสิทธิ์ไปเลย
ก็คือว่าบัตรประชาชนสำคัญที่สุดอะ คือถ้าคุณจองอะไรทุกอย่าง
โอเคหมดแล้วหาบัตรประชาชนไม่เจอจบก็คือก็เสียสิทธิ์ไปเลย
ก็เสียโต๊ะไปเลย นี่นะคะอย่างที่คุณป้าบอกก็คือสิ่งสำคัญเลยคือ
บัตรประจำตัวประชาชนและโทรศัพท์มือถือนะคะ
เนี่ยค่ะมือถือป้าก็เอาไว้คอยเวลาช่วงนั่งรอก็จะติดต่อกับลูกค้าลักษณะแบบนี้ค่ะ
บัตรประชาชนก็ต้องให้กาดหรือว่าเจ้าหน้าที่ของร้านเหล้าตรวจก่อนว่าคุณอายุถึงสามารถไปเที่ยวได้หรือเปล่านะคะ
คุณเฟรนค่ะเจ้าของเพจป้าป้าจองโต๊ะเนี่ยค่ะเราไปคุยมาเราถามมานะคะว่าเอ๊ะ แนวคิดเนี่ยมันเริ่มมาจากไหน ครับ
นี่นะฮะ คนนี้นะคะเจ้าของเพจป้าป้าจองโต๊ะก็บอกว่ามันเริ่มมาจากที่ว่าคือเธอเนี่ยไปเที่ยวร้านเหล้าตลาดเลียบด่วนรามอินทราในจังหวัดเชียงใหม่ อ่า
ตอนนั้นเนี่ยก็ใช้บริการจ้างจองโต๊ะ พอกลับมาถึงกรุงเทพก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะเป็นนายหน้ารับจองโต๊ะดีกว่าก็เปิดเพจเลยช่วงแรกพนักงานก็จะเป็นน้องๆเป็นเพื่อนๆที่รู้จักกันต่อมาเห็นว่าพวกคุณป้าที่อยู่ในชุมชนที่เธออยู่อาศัยอยู่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็ว่างงาครับ นเลยลองชวนคุณป้ากลุ่มนี้มาลองทำงานรับจองโต๊ะ กระแสตอบรับดีมากเธอก็เลยบอกว่าโอ้โหตอนนี้
คู่แข่งเพียบ คู่แข่งเยอะเลยแต่ของเธอโดดเด่นตรงที่ว่าใช้คุณป้า ใช้กลุ่มผู้สูงวัยมานั่งจองโต๊ะก็เลยฮือฮาในโลกโซเชียลลูกค้าก็เลยมาใช้บริการมากขึ้นนะคะทางร้านก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับในส่วนของร้านเหล้านะป้าป้าถึงจะใอื้อฮือ ครับ ส่ผ้าถุงถึงจะอะไรก็ตามทางร้านเขาไม่รังเกียจเลยนะเ ขาบอกมาเลยป้าเข้ามานั่งเลยเพราะรู้ว่านี่ครับ
คือตัวแทนของลูกค้าที่จะ มาเที่ยวในร้านนะคะนี่ ค่ะ อ่า อืม คืออาชีพลักษณะแบบนี้ก็มีอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเจ้านี้เนี่ยเขาให้ป้าๆในชุมชนใช่ไหมฮะก็เหมือนทุกวันนี้เวลาเราจะซื้อข้าวซื้อของซื้ออาหารเราก็มีคนที่ไปซื้อให้เรา อ่า ใช่ไหมฮะอ่าใช่ค่ะ จริงเดี๋ยวนี้ มันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วเนาะ อืม